การทำหมกเมาะจะเริ่มด้วยการผัดพริกแกงแดงให้หอมเสียก่อน แล้วจึงใส่กะทิลงไป ตามด้วยเนื้อไก่ ผัดให้สุก และเมื่อน้ำแกงใกล้งวด ก็ใส่ผักกาดขาวหั่นท่อน ปรุงรสชาติด้วยน้ำปลาเป็นหลัก
ความอร่อยของอาหารจานนี้คือความเข้มข้นของเครื่องแกง ที่น้ำแกงจะมีปริมาณน้อยแบบขลุกขลิก และได้รสชาติของความมันจากกะทิที่ซึมเข้าถึงเนื้อไก่และผัก ซึ่งหมกเมาะที่อร่อยตามแบบฉบับของคนไทยพวนจะต้องออกรสชาติมันไม่ออกหวาน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน